เรื่องนี้ มันเป็นประเด็นที่ติดตามกันมาหลายวันแล้วถูก ไหมทั้งสอง สาว เหมือนเดิมใช่ ใช่

หลายคนติดตามตั้งแต่เมื่อวานแล้วสักประมาณ สิบโมงครึ่ง
ซึ่งผบตรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานำทีมตำรวจแถลงข่าว
นี่ค่ะชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานของกองปราบ

ค่ะซึ่งงานแถลงข่าวเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ในช่วงของการแถลงข่าวตอนแรกมีข้อมูลค่อนข้างสับสน
เกี่ยวกับตัวของผู้ต้องหาว่าสรุปแล้วเนี่ยจะมาในห้องแถลงข่าว
จะให้เห็นตัวเป็นจะได้ให้ผู้สื่อข่าว
ได้สอบถามถึงความรู้สึกถึงมูลเหตุถึง การก่อเหตุอะไรต่าง ค่ะ

คือตอนแรกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปลพบุรีละ
ตอนแรกบอกจะเอามาและสรุปสุดท้ายอยู่ที่กองปราบนั่นแหละ
แต่เขามีประสงค์ที่จะไม่ออกมาแถลงข่าว
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา
คือเมื่อวานจุดที่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
คนละที่กับที่ควบคุมตัวนายก๊อฟเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้การแถลงข่าวต้องบอกว่าเป็นมิติใหม่
เพราะผู้ต้องหามาแต่เสียงตัวไม่มา
ใช่ค่ะซึ่งในช่วงของการที่มาแต่เสียงเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเขาก็พยายามนะพยายามที่จะพูดคุย
อาจจะมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะคะแต่ว่าสามารถพูดคุยได้
หลายคนอยากจะฟังเกี่ยวกับเรื่องของมูลเหตุจูงใจ
เขาก็ตอบพฤติกรรมพฤติการในช่วงของการก่อเหตุ
เขาก็ตอบอ้าวมูลเหตุในการมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุก่อนแล้วกันนะคะ
ยืนยันว่าเป็นปัญหาส่วนตัว
เน้นในเรื่องของการเงินหนี้สินที่เกิดขึ้น
แต่ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดนะว่าไปติดอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะคะ
ส่วนพฤติการในการก่อเหตุเขาวันนั้น
เขายืนยันตรงนี้เลยว่าเป็นการยิงเพื่อเปิดทาง
หรือยิงข่มขู่ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้เขา
เท่านั้นเองไม่ได้เป็นการประสงค์ต่อชีวิตใครทั้งสิ้น
ประสงค์ต่อทรัพย์แต่ไม่ ได้ประสงค์ต่อชีวิต ใช่
ทีนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าปัญหาส่วนตัวของเขา
เรื่องของปัญหาการเงินเนี่ยเดี๋ยวเราฉายภาพให้เห็นเลยนะ

คือไม่สัมพันธ์กันรายจ่ายมากกว่ารายรับ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกรายละเอียดแต่เรามีรายละเอียด

เรื่องที่เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ประสงค์ต่อชีวิตอย่างแรกเลย
คุณกวางผู้เสียชีวิตที่เป็นพนักงานร้านขายทอง
คือเขาบอกว่าช่วงนั้นที่ไปเนี่ยพอเข้าไปเขากระโดดเลย
กระโดดขึ้นบริเวณเคาน์เตอร์หลังจากนั้นเนี่ย
เขากะจะยิงเข้าไปที่ตู้ด้านหลัง
เพื่อที่จะเอามือไปคว้าทองแต่กระสุนมันไปโดนก่อน
มันไปโดนพนักงานสาวคนนี้ก่อนสองนัด
และหลังจากนั้นช่วงนั้นเนี่ยนิ้วชี้ของเขา
ซึ่งมันอยู่ที่ไกลเนี่ยมันใส่ถุงมือไง
เขาพยายามจะดึงออกจะดึงออกแล้วช่วงนั้นมันลั่นมันเบิ้ลเลย
หาว่าถุงมือมันไปขัดไกลปืน

ก็เลยทำให้พนักงานร้านทองที่ชื่อคุณกวางเนี่ย

ช่วงนั้นเขาไม่ได้ตั้งใจยิงน้องไททัน
แต่น้องไททันอยู่ในมุมเดียวกับรอปภ.

ในขณะที่พยายามไปปิดประตูไม่ให้เขาออก
นี่แหละเขาก็เลยยืนยันว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ

ไปถูกน้องไททันจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองคน

ที่มาดูร้านทองด้วยมาเลือกทองด้วย
เขาบอกว่าช่วงนั้นเขาก็ไม่ได้ตั้งใจยิงเหมือนกัน
แต่มันเกิดเหตุการณ์ชุลมุนอารมณ์เขาหลุดไปแล้ว

อย่างไรก็ตามตลอดการแถลงข่าว
เขาพูดเรื่องนี้ก็คือการแสดงความเสียใจ

โดยเฉพาะแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง

ฟังเสียงผู้ต้องหาบางช่วงบางตอนค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องทางด้านการเงินของตัวเองครับ ก๊อฟทำไมผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมถึงต้องยิงซ้ำ เอ่อ ของผู้หญิงเนี่ยครับคือตอนที่ผมได้ ขึ้นไป คือตอนตอนตอนตอนที่ผมเนี่ยได้ขึ้นไปที่ ตู้กระจ
เนี่ยผมได้หันปลายกระบอกปืนไปที่ผู้หญิง
แล้วพอผมดึงดึง
จะพยายามดึงถุงมือให้ขยับออกเนี่ย
คือเหมือนแบบมันมันมันกระตุกมันตึง
แล้วทำไมเห็นเด็กไหมคะเห็นเด็กแล้วถึงทำไมยิงเด็กนะคะ เอ่อเด็ก
เด็กนี่ผมไม่เห็นนะครับคือผมยิงรอปภเพื่อเปิดทาง
แล้วก็ผมคาดว่าลูกกระสุนน่าจะแผลบไป
โดนเด็กครับ ตรงนี้ผมต้อง ไม่ได้ตั้งใจครับ เรื่องการยิงเด็กนะครับ
หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วทำไมถึงกลับไปใช้ชีวิตแบบสุขสบายตามที่เป็นข่าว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
กับการกระทำครับ
กล่าวหาทั้งหมดที่นายประสิทธิชัยเขาแก้วหรือในกอล์ฟเนี่ยได้รับไปส่วนมากเป็นข้อหาหนักทั้งนั้นเลยนะคะ
ฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าผู้อื่นชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธปืน
ยิงปืนในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชนพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนี่คือข้อหาทั้งหมดที่คุณ
ทั้งหมด แปด ข้อหาด้วยกันเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจังหวะหนึ่งเมื่อวานเนี่ยที่มีการแถลงข่าว
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่านายตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยนั่งโต๊ะเรียงหน้ากันเลยนะคะ
นำโดยผบตรสามคนที่ได้มีโอกาสพูดก็คือหนึ่งผบตรสองรองผบตรพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
แล้วมีอีกหนึ่งคนซึ่งก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักที่จับกลุ่มนายก๊อฟได้ก็คือนี่ค่ะกองปราบ
อันนี้รองผบตรนะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขแต่หนึ่งคนที่เมื่อวานนี้ได้พูดก่อนเลยนี่ค่ะท่านนี้
พันธุ์ตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่นผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
หรือไม่นำตัวนายก๊อฟไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภูมิกับบอกเรานะคะบอกว่านายก๊อฟรักตัวกลัวตาย
แต่ตอนที่ฆ่าคนอื่นไม่ได้คิดรักตัวกลัวตาย
เพราะกลัวถูกรุมประชาธรรม
เพราะว่าเห็นลางเขาลางแล้ว
ในช่วงที่ไปชี้จุดค่ะทิ้งทองทิ้งไซเลนเซอร์
มีคนมาดูเยอะและแถวที่หน้าโรงเรียน
ในช่วงที่มีข่าวเกิด ขึ้นเขาก็เห็นเหมือนกันจนมาถึงตัวผู้ต้องหาแล้ว

เขาก็เลยมีความคิดว่าถ้าเขาไปทำแผน
หรือไปทำอะไรที่จุดใดจุดหนึ่งมีสิทธิ์ มีสิทธิ์
ทีนี้เราก็ถามต่อหลายคนตั้งคำถาม
กับคำตอบของนายก๊อฟว่าปัญหาที่ก่อเหตุ

เราก็ถามว่าจะเอาเงินไปอะไรทำอะไรมากมาย

แล้วส่วนใหญ่คนที่ต้องดูแลของเขาคือผู้หญิง
นี่ไงเอาเงินไปเปย์ผู้หญิง
ส่วนวิธีการหลบหนีคุณผู้ชมจะเห็นนะคะวิธีการหลบหนีของเขา
คือต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเซียนล่ะค่ะพูดง่าย
ตำรวจก็ถามว่าวิธีการหลบหนีคุณไปเอามาจากไหน
เอามาจากภาพยนตร์ค่ะดูมาจากหนังค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะวิธีการทำงานของตำรวจ
ถามว่าเอ๊ะ ทำยังไงจนนำไปสู่การจับกลุ่มนายก๊อฟผู้ต้องหารายนี้ได้
ซึ่งถือว่าก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดา
เป็นถึงผู้อำนวยการของโรงเรียนเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่านี่ค่ะคุณผู้ชม อันไหนที่สังเกตด้วยตา
อันนั้นก่อนเลยคือกล้องวงจรปิดอันนี้เป็นคีย์สำคัญ
ตำรวจไปซูมทีละจุดทีละประเด็นเลยนะคะ
เริ่มตั้งแต่ชุดแต่งกายของนายก๊อฟ
แต่งกายของนายก๊อฟลักษณะท่าทางการเดินของนายก๊อฟ
แล้วตำรวจบอกว่าวิธีการทำงานของตำรวจ
ไปดูซิว่าอะไรที่มีต้องตีตรา
พูดง่ายคือต้องมีการครอบครองโดยถูกต้องตามกฎหมาย
ก็เช่นรถมอเตอร์ไซค์ก็เช่นอาวุธปืน
ทีนี้ตำรวจตั้งต้นตั้งแต่ที่รถมอเตอร์ไซค์ก่อน

ตำรวจให้คนที่เชี่ยวชาญเรียกว่าแฟนพันธ์แท้
มาดูรถคันนี้เลยนะคะว่ารถคันนี้ปีไหนอย่างไร
และทีนี้มันจะมีดำแดงดำด้านดำเงา
ขาวมุกโอ้โหมันมีแตก ต่างกัน สติ๊ก เกอร์ที่ต่างกันนี่ก็สำคัญ

ตอนแรกตำรวจต้องขยายภาพขยายภาพออก
แล้วก็ย่อย่อย่อภาพลงมาตีกรอบลงมาจนกระทั่ง
เป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด ทีนี้ไปดูซิว่าใครครอบครอง

สรุปก็คือพ่อตาพ่อตาของผู้ต้องหาอ่า

ที่รถ มอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นอะไรล่ะได้ตุ๊กตาละ
ต้องตีตราครอบครองอาวุธปืน
ปืนเนี่ยไปดูว่าใครเป็นผู้ครอบครองก็คือพ่อของ

เพราะว่าปืนมีราคาแพงมีราคาแพงด้วย
แล้วก็คนที่ครอบครองได้จะต้องถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วปืนกระบอกนี้ตำรวจบอกว่าเนี่ย
ปกติแล้วตำรวจกองปราบบอกว่า
ปืนแบบนี้คนร้ายไม่นิยมมาใช้ในการก่อเหตุแบบนี้
เพราะฉะนั้นตีวงแคบไปอีกค่ะแคบแคบ
คบคือจิ๊กซอแต่ละตัวเนี่ยมันถูกต่อต่อต่อ
จนกระทั่ง ตำรวจเนี่ย
ขอสารอนุมัติออกหมายจับได้
คีย์แมนตัวสำคัญพระเอกตัวสำคัญ
เอาล่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมตำรวจบอกว่า
ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปทั้งหมดแปดข้อหานักนะคะ
ทีนี้อีกหนึ่งอันที่ยังหาไม่เจอ

ตัวไซแลนเซอร์ตำรวจยังหาไม่เจอ
นะคะแต่นายกบบอกว่าเอาไปทิ้งน้ำ
คือแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานบางระจันทร์ ค่ะ
ยังหาไม่เจอแล้วถามว่าจะเป็นไรไหม

ตำรวจบอกว่าไม่ได้มีผลต่อรูปคดี อืม
โดยเฉพาะเรื่องของทองเนี่ยทองก็มีหลักฐานแล้ว
เพราะว่าจริงแล้วตำรวจตั้งไว้ที่การประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะฉะนั้นทองของกลางสำคัญก็ได้แล้วนะคะ
นอกจากนี้ไม่ว่านายกอล์ฟจะให้เหตุผลว่าอย่างไร
จะพูดว่าอย่างไรมีความตั้งใจหรือความไม่ตั้งใจก็ตาม
ตำรวจจะยึดตามเจตนาที่ได้จากหลักฐานทั้งหมด
เพราะว่าการให้สัมภาษณ์ของนายก๊อฟเมื่อวาน
แล้วในชั้นศาลก็ไม่รู้ว่าจะพลิกลิ้นอะไรอีกนะคะ
แต่เอาล่ะเมื่อวานนี้ตัวนายก๊อฟเนี่ย
ไม่ได้มีการถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่
ห้างโรบินสันจังหวัดลบบุรีจุดเกิดเหตุนะคะ
คือตำรวจคุมตัวนายก๊อฟที่กองปราบ
แล้วอาหารมือแรกที่ตำรวจจับให้นายก๊อฟกินที่กองปราบก็คือ
ข้าวผัดปลากระป๋องไข่เจียว

ออกจากห้องขังไปตรวจร่างกายเนี่ยนะคะ
จังหวะที่คุมตัวไปตรวจร่างกายก็คือขั้นตอนของตำรวจต้องเป็นแบบนี้ ค่ะ

นักข่าวก็พยายามที่จะไปจ่อไมค์ว่า
สาเหตุเนี่ยคุณทำไปเพราะอะไรกันแน่

เงินที่ได้จากการขายทองถ้าเกิดเอาทองไปขายมันหกแสนกว่าบาท เออมันไม่ได้พอ
มันคุ้มไหมกับอีกสามชีวิตที่ต้องสูญเสียไป
แต่ปรากฏว่าเราไม่ได้คำตอบนะคะ
สุดท้ายแล้วชุดปฏิบัติการพิเศษฮานุมานกองบังคับการปราบปราม
พร้อมอาวุธครบมือนะคะหกนาย
ควบคุมตัวนายก๊อฟไปยื่นคำร้องขอฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษก
ก็ใช้เวลาส่วนนี้สักประมาณสิบนาทีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ควบคุมตัวไปถึงศาลและ
แต่ตอนที่ไปเนี่ยต้องไปลงที่หลังศาลนะคะ
หลังจากที่ตำรวจนำตัวนายก๊อฟออกมา

เอาตัวนายก๊อฟออกมาลงมาจากรถตู้
แล้วมีคนตะโกนเข้าไปบอกประหารเลยประหารเลยประหารชีวิตเลย

สารท่านเองก็อนุญาตให้ฝากขังตามคำร้อง
เป็นการฝากขังครั้งแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน
คือฝากค้างระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ถึงวันที่สามกุมภาพันธ์นะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็มีการควบคุมตัวนายก๊อฟเนี่ย
ไปฝากขังสักประมาณสี่โมงเย็น
ทีนี้เราไปสอบถามผู้บัญชาการเรือนจำ
พิเศษกรุงเทพมหานครนายกฤษกระแสทิพย์
ผู้บัญชาการบอกว่าหลังจากที่รับตัวเข้าเรือนจำ
ก็มีการตรวจร่างกายตามกระบวนการตามปกติ
เบื้องต้นพบว่านายประสิทธิชัย
หรือว่านายก๊อฟเนี่ยอดีตพอก๊อฟเนี่ยนะคะ
ไม่มีโรคประจำตัวเคยได้รับการผ่าตัดหัวเข่า
ส่วนสภาพจิตใจเราก็ถามว่าเป็นปกติเดียวหรือไม่อย่างไร
ปกติดีไม่ได้มีความวิตกกังวลใดทั้งสิ้น
ส่วนอาหารมื้อแรกที่เรือนจำ
เมนูข้าวสวยแกงเขียวหวานไก่ผัดฟักไก่ใส่ไข่
การควบคุมตัวก็คือสิบสองวันนะคะ
เริ่มจากเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะวันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์ใช่ค่ะ

สิ่งที่คนร้ายนะให้การก็คือทำลงไปเพราะหวังทรัพย์

ก็ต้องไปดูกันหน่อยว่าเอ๊ะมันมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ
ก็ไปดูในเรื่องของเงินเดือนของผอเนี่ย เดือน ค่ะ

แล้วเขามีหนี้สินมากมายขนาดไหน
ทำไมถึงต้องก่อเหตุแบบนี้นะครับ

หลังจากที่เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนในเดือน

ก็มีวิทยาฐานะเป็นข้าราชการระดับชำนาญการ
ดังนั้นเงินเดือนของนายประสิทธิชัยเนี่ยก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้
ไล่กันไปพร้อมกันดูให้ดีนะคุณผู้ชมนะ นี่ไง
เงินเดือน สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท
เงินวิทยาฐานะสำหรับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาอีกก็ สามพันห้าร้อย บาท ค่ะ
รวมเป็นรายได้รับสุทธิเนี่ยก็ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท

แต่นี่ก็ยังไม่ใช่เงินเดือนที่รับอย่างแท้จริงนะครับ
แต่ว่านายประสิทธิชัยเนี่ยมีหนี้สินไง
หนี้สินที่กู้มาจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท
เป็นยอดหนี้สินตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
ดังนั้นก็ต้องมีการหักเงินเดือนครับ
อย่างที่ผมบอกว่ายังไม่ใช่เงินเดือนที่รับจริง

เพื่อนำมาจ่ายสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทุกเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท

แล้วก็นายประชิชัยจะได้รับเงินเดือนเหลือใช้
ถ้าหักแล้วเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาท
หลังจากหักส่งหนี้ออมทรัพย์ครูหักภาษี
และหักกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการเป็นที่เรียบร้อย
นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกที่เป็นหนี้สิน

หนี้สินกู้ธนาคารอีกหนึ่งล้านบาทเศษนะครับ

ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นรถสวมทะเบียน
เนี่ยไปซื้อรถสวมทะเบียนมาแล้วก็ถูกจับ
ก็เลยต้องนำเงินค่าปรับไปจ่ายอีก

เปย์สาวแล้วก่อนที่จะเกิดเหตุที่ร้านทองเห็น

คือตำรวจเขาไปย้อนดูกล้องวงจรปิดว่าในกอล์ฟเนี่ยมีการมาดูลาดลาวก่อนที่จะกระทำการดังกล่าวหรือเปล่า
ก็ย้อนไปเจอว่าในก๊อฟเคยพาภรรยาเนี่ยมาที่ร้านทองแห่งนี้ค่ะห้างทองออโรราโรบินสันลพบุรี
ใส่เสื้อสีเหลืองนี่คือในกอล์ฟนะคะ ส่วนเสื้อสีแดงนี่คือภรรยาของเขานะคะอ่าฮะ
ปอยนะ เขาเดินทางมาที่ร้านทองเนี่ย
เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้านาทีของวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
คุณผู้ชม หลายคนนะคะที่เห็นภาพนี้หลายคนพูดไปหลายคนเข้าใจว่า
ผู้หญิงที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์ ที่หันให้กล้องอะคุณผู้ชมสังเกตดูนะนี่นี่นี่ผู้หญิงคนนี้ที่หันหน้าเข้ากล้องที่เราไม่ได้เบลอหน้าเนี่ยนะ ครับ
หลายๆคนคิดว่าคนนี้คือคุณกวางหรือว่าพนักงานร้านทองที่เป็นเหยื่อกระสุนของในกอล์ฟเนี่ย อืม
แล้วก็มีข่าวออกมาว่าคือวันนั้นน่ะนายก๊อฟที่เดินทางไปกับภรรยาสาวมีปากเสียงกับ น้องกวางคนนี้
จนทำให้น้องกวางไม่อยากจะพูดคุยไม่อยากจะขายด้วยแล้วคือภาพนี้ถือว่าเป็นเบาะแสสำคัญที่ตำรวจพยายามคลี่คลายประเด็นอยู่
ซึ่งอันนี้หลายๆคนเขาพูดกันนะคุณผู้ชม แต่เพื่อยืนยันว่าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา อืม
นายประสิทธิชัยหรือว่าในก๊อฟกับภรรยาเนี่ยเขาเดินทางไปร้านทองจริงๆแล้วก็มีปากเสียงกับคุณกวางจริงหรือเปล่า
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามคุณเปรมิกากลิ่นดอกแก้วเป็นพนักงานร้านทองออโรรานะคะ
ซึ่งเธอทำงานอยู่ที่ร้านทองในวันนั้นด้วย คุณเปมิกาเธอยืนยันเลยบอกว่าวันนั้นในก๊อฟกับภรรยา
ไม่ได้มายืนด่าไม่ได้มีปากเสียงหรือว่าไม่ได้มาหาเรื่องน้องกวางนะ
และน้องกวางก็ไม่อยู่ตรงนั้นน้องกวางยืนทำบัญชีอยู่อีกจุดหนึ่งของร้าน
ซึ่งผู้หญิงที่หันเข้ากล้อง คือตัวเธอเองค่ะคุณเปมิกานี่แหละเธอบอกว่าเนี่ยคือเธอเองในวันนั้น
แล้วเธอก็บอกว่ายืนยันว่าทั้งคู่เดินทางมาที่ร้านทองจริงๆนะแต่ว่าเข้ามาสอบถามมาขอดูสร้อยข้อมือน้ำหนักสองสลึง
แต่ว่าเธอไม่ได้หยิบให้ดูเนื่องจากว่าคนมันเยอะลูกค้ามันเยอะเธอก็เลยชี้ตำแหน่งทองให้ดูว่าเนี่ยค่ะ
สร้อยข้อมือหนักสองสลึงก็จะอยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็มีลายประมาณนี้ ก็ชี้ให้ดูอืมครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าวันนั้นลูกค้าเยอะจริงแล้วก็ในกอล์ฟกับภรรยาไม่ได้มีทีท่าเหมือนกับว่าจะเข้ามาซื้ออยู่แล้ว
เดี๋ยวไปฟังเสียงพนักงานร้านทองออโรราคุณเปมิกากันค่ะ

ไม่พูดเลยหน้าตาก็ไม่ได้ไม่ได้ยิ้มแย้ม หน้าตาเฉยเมยเหมือนไม่ได้อยากมาซื้อทอง ไม่ได้อยากมาซื้อทองอะไร
ยืนกอดอกยืนห่างออกไปสักหน่อย แล้วเคยอ่าเห็นเขามาที่
ร้านทองบ่อยไหมหรือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เลย น่าจะเป็นครั้งแรกนะ เพราะมี คุณ อื ม
หน้าเขาหรอก ปกติแล้วลูกค้าที่ร้าน
น่ะก็เยอะอยู่แล้วแต่แต่จำได้แค่
ลูกค้าขาประจำเท่านั้น อืม แต่วันนั้น จำพี่ผู้หญิง
เขาได้อยู่ว่าพี่เขาสวย อ่า